โจร เออจับโจรแสบ ไปหมดแล้ว จับโจรแสบ บุกบ้านกราบชิ่ง
หลีเล่าอย่างนี้ให้ฟังจู่เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยคุณผู้ชมค่ะ
พัทธลุงนะคะคือเจ้าของบ้านเนี่ยตกใจมากเลย
ญท่านแขกผู้มีเกียรติ อยู่ในบ้านเขานอนชิวเลยอยู่บนโซฟาตกใจมากเรียกสามีมาช่วยหน่อยเป็นยัง ไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูคลิปกันด้วยค่ะ อืม ครับ
โอ้โหเถียงกันเสียงดังลั่นเลย
คนที่ใส่ผ้า
ชายแปลกหน้าเอาพูดกันตรงโจรมาจากไหนก็ไม่รู้
เข้ามาในบ้านคนอื่นแล้วคืออะไรมือไม้อ่อนกำลังก้มกราบแบบนี้เลย

คุณดูเจ้าของบ้านก่อน จะออกยังไง จะออก ยังไง เออนะฮะ คือคลิปเนี่ยคือเป็นคุณพี่ผู้หญิงเจ้าของบ้านเขาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน ดูมีด ก็ดูมีดดิเออ ยืนคุมเชิง
ก่อนจะโทรแจ้งตำรวจ คุณพี่สิริวัลภูลมุสิกเจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
เธอแล้วก็สามีนอนพักอยู่ในห้องเลยได้ยินเสียงกุกกักกุกกักเหมือนคนเดินอยู่ในบ้าน
เมื่อกี้ถ้าฟังที่เธอพูดภาษาใต้เนี่ยนะเธอบอกว่าคิดว่าแม่คิดว่าแม่เธอเดินอยู่แม่สามีนี่นะคะ
พักใหญ่ก็ต้องตกใจค่ะเธอเดินออกมาดูมีชายแปลกหน้าไอ้ผู้ชายเสื้อดำคนนี้นอนอยู่บนโซฟาในบ้าน
ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของบ้านเลยนอนกระดิกเท้าเลยชายแปลกหน้าเห็นเจ้าของบ้านตกใจเหมือนกัน
เจ้าของบ้านก็ตกใจโจรโจรก็ตกใจเจ้าของบ้านเหมือนกัน
หลังจากนั้นค่ะเธอก็เลยรีบตะโกนให้สามีออกมาช่วย
สามีก็มาเลยไม่มามือเปล่ามาพร้อมมีดพระในมือคุณผู้ชมถืออยู่เลย
แล้วตัวใหญ่เลยนะสามีนะยืนจังกล้าเลยไม่ให้ออกค่ะ
หลังจากนั้นเธอรีบโทรแจ้งตำรวจแต่ปรากฏว่าระหว่างที่รออยู่นี่นะคะ
รอตำรวจมาไอ้ชายแปลกหน้าคนนี้อาศัยจังหวะเผลอพยายามหนีค่ะ
แต่ว่าพยายามหนีก็เลยชุนละมุนชุลเกชกต่อยกับเจ้าของบ้านจนได้แผลเหมือนกัน
สุดท้ายชายแปลกหน้าคนนี้ปีนกำแพงหนีออกไปหลังบ้าน

ผู้ชายคนนี้เขาทำโทรศัพท์หล่นไว้ด้วย
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมวกแล้วก็เจ็คเก็ตด้วยนะฮะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยคุณพี่ศรีริวัลเล่าให้ฟังว่าไอ้
เหตุแบบนี้มันไม่ได้เกิดกับเธอครั้งแรกด้วยนะ

ครั้งก่อนหน้านี้เธอเคยเจอคนร้ายถือมีดมาขู่เอาทรัพย์สิน
แต่เดชบุญคุณพี่สามีอยู่ช่วยทันนะ
ไปซื้อของคนร้ายมาตัดหน้าดักชิงทรัพย์นะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือไม่ใช่คนคนเดียวกันนะ
แต่เธอบอกว่าไอ้เหตุแบบนี้เธอเจอมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

แต่มาคราวนี้เธอขอถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
กะบอกว่าคุณพี่ตำรวจเห็นหน้าชัดแบบนี้แล้ว

คือตำรวจมายังก็ต้องตกใจเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านเนี้ย
แม่เขายังบอกแล้วเนี่ยคุณพี่ภรรยาใช่ไหม
ที่มาเห็นเนี่ยนอนบนโซฟาเอกเขนกสบาย
เขามีลูกสาวด้วยลูกสาวเขากำลังแบบเป็นวัยรุ่นอายุสิบสี่สิบห้าเอง